เป็นข้าราชการยักยอกเงินราชการ

หลบหนีเป็นสิบสิบปี

เจ้าหน้าที่ตามจับกลุ่มตัวได้ในที่สุดนะครับ
มีสองคนสองเคสเป็นผู้หญิงทั้งคู่
เคสแรกก็ยักยอกเงินหลวงเงินภาษีประชาชน
จากพื้นที่ขอนแก่นไป สี่แสนกว่าบาท
และเจ้าหน้าที่กองอำนวยการต่อต้านการทุจริต
สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริต

แล้วก็ตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราช
นำกำลังบุกเข้าจับกลุ่มผู้ต้องหาสองรายครับ
ตามหมายจับศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชชอบฐานเป็นเจ้าพ
นักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตนั่นเองนะครับนี่ฮะผู้ต้องหารายแรกคนนี้ก็หลบหนีมาสิบสองปีนะคุณนะ นางสุการดาสารพิมพ์อายุสามสิบแปดปีครับ ค่ะ
เคยเป็นเจ้าพนักงานการเงินและบัญชีเทศบาลตะบนป่ามะนาวที่จังหวัดขอนแก่น
ปลอมลายมือชื่อผู้มีอำนาจเพื่อสั่งจ่ายเงินในเช็ค
ยักยอกเงิน สี่แสนสองหมื่นสองพัน บาท เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ
จากนั้นหลบหนีมาทำสวนยางในพื้นที่อำเภอท่าศาลานครศรีธรรมราชกระทั่งตามถูกตามจับกุมได้เมื่อเช้าเมื่อวานนี้นะฮะ
ส่วนผู้ต้องหาอีกรายโอ้คนนี้ยักยอกเยอะกว่านะครับหนึ่งล้านเจ็ดหมื่นบาทนะฮะ
นางสาวออนอุมาวุฒรานะครับอายุ สี่สิบ ปี มีความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงาน
มีหน้าที่ซื้อทำจัดการหรือรักษาทรัพย์ใดแต่เบียดบังทรัพย์นั้นนะครับเป็นของตนหรือว่าเป็นของผู้อื่นโดยทุจริต
โดยนางออนอุมาเนี่ยนะฮะเคยเป็นพนักงานการเงินและบัญชีของเทศบาลตำบลลาดบัวหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
ได้ยักยอกเงินค่าอะไรค่าน้ำประปาค่าบริการเก็บขยะแล้วก็ค่าภาษีป้ายรวม หนึ่งล้านเจ็ดหมื่น บาท
เหตุการณ์เกิดขึ้นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะฮะ ใช้เวลาในการยักยอกทรัพย์เป็นของตนเองเนี่ยสี่ปีติดต่อกันเลยครับ
และเมื่อถูกไล่ออกก็หลบหนีไปอาศัยอยู่ในพื้นที่อำเภอช้างกลางของนครศรีธรรมราชกระทั่งถูกตามจับกลุ่มได้ในที่สุดนะครับ
หนีเป็นสิบปีแต่ก็ไม่รอดนะฮะ
เงินภาษีประชาชนสุดท้ายต้องถูกดำเนินคดีนะคะ